ฉลองประชามติผ่าน ไพบูลย์อดีตสวชงตั้งพรรคประชาชนปฏิรูป
หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา